และจบเทศกาลสงกรานต์เนี่ยก็เฝ้าระวังกันต่อนะคะ
โควิดสิบเก้าเพราะอย่าลืมว่ายังอยู่กับเรานะคะ
แต่ว่าช่วงสงครานเนี่ยอาจจะละเลยไป
แล้วก็เป็นสงกรานที่กลับมาหลังจากที่ว่างเว้นไป สองถึงสาม ปีด้วยซ้ำนะคะ
ที่มีคำเตือนบอกว่ามันรุนแรงกว่าเดิมนะคะ
สถานการณ์โควิด สิบเก้า หลังจากไปท่องเที่ยวไปฉลองสงกรานต์กันกลับมา
กรมควบคุมโรคบอกว่าช่วงสัปดาห์วันที่ เก้า ถึง สิบห้า เมษายนเนี่ย
ปรากฏว่ามีผู้ป่วยมาเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาล สี่ร้อยสามสิบห้า รายนะคุณทัศนัย
แล้วก็พบแนวโน้มว่าจะมีผู้ป่วยรายใหม่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นด้วย
เนี่ยค่ะหลายคนอาจจะลืมโควิดไปแล้วนะคะ
ที่ต้องเฝ้าระวังเนี่ยเพราะว่ามีโควิดสายพันธุ์ใหม่ค่ะ
แล้วก็สายพันธุ์นี้สามารถติดต่อสูงกว่าสายพันธุ์ในอดีตด้วยค่ะ
ใครที่ติดเชื้อจะมีอาการไข้สูงไอจมูกไม่ได้กลิ่นลิ้นไม่รับรส
แล้วที่มันแตกต่างก็คือว่าเยื่อบุตาจะอักเสบตาแดงมีผื่นคัน
บางคนก็อาจจะคิดว่าเป็นเพราะฝุ่นผื่นอาจจะเป็นเพราะฝุ่นแต่เขาบอกว่าตัวฝุ่นนี่แหละค่ะมันเป็นตัวกระตุ้นที่ทำให้การติดเชื้อโควิด สิบเก้า มันก็มีอาการรุนแรง
มากขึ้นด้วยนะคะประหลัดกระทรวงสาธารณสุขเนี่ย
ก็วางแนวทางการป้องกันเอาไว้สามมาตรการนะคะ
จะช่วยลดการป่วยหนักแล้วก็การเสียชีวิตได้
วนมาอีกแล้วนะคะการฉีดวัคซีนสอง ครับ
ก็คือสวมหน้ากากในที่สาธารณะโดยเฉพาะเมื่อร่วมกิจกรรม
หรือไปสถานที่ที่มีคนเยอะค่ะ
มีไข้ไอเจ็บคอถ้าผลเป็นบวก
ก็สวมหน้ากากเมื่อใกล้ชิดกับคนอื่น
และถ้ามีอาการมากขึ้นอย่างเช่นเหนื่อยหอบหายใจลำบาก
ต้องรีบหาหมอค่ะกลับมา